ไปดูปัญหาเพื่อนบ้านกันหน่อยค่ะส่วนใหญ่ถ้าไม่จอดรถขวางหน้าบ้านกัน
ก็ใบไม้หล่นใส่บ้านใช่ไหมคะคราวนี้หมาไปฉี่ที่บ้าน

ยิงเลยอันนั้นฝั่งผู้เสียหายนะคะผู้เสียหายก็ท้าฝั่งผู้ก่อเหตุบอก
ยิงดิมองหาอะไรยิงมาเลยแล้วเขาก็ยิงจริงตอนแรกสามนัด
แล้วสักพักเดินกลับเข้าไปในบ้านออกมายิงเพิ่มอีกหนึ่งนัด
สายไหมต้องรอดนะคะบอกว่าถูกเอาปืนไล่ยิงหนึ่งตุลาคมค่ะ
โดยคู่กรณีบอกว่าหมาบ้านเขาไปฉี่แล้วก็เลยทะเลาะกัน
ทีมข่าวเราลงพื้นที่เกิดเหตุนะคะไปคุยกับนายกันตินันค่ะ
ก็เป็นผู้ที่ผู้เสียหายเขาก็บอกว่า
ทะเลาะกับบ้านนี้มารอบนึงแล้วเมื่อหกกันยายน
คือหมาของบ้านนู้นมากัดไก่ชนบ้านเขา
เขาก็เลยเดินไปบอกนายศักดิ์ที่เป็นพ่อของคู่กรณีที่เป็นตำรวจ
บอกว่าถ้าหมาเข้ามาอีกเนี่ยจะตีหมาพี่แล้วนะ
นายสันติลูกชายที่เป็นมือยิงเนี่ยค่ะได้ยินเข้าก็พูดเลยบอก
มึงตีหมากูกูตีมึงนะพูดแบบนี้เลย
หลังจากนั้นก็ทะเลาะกันจนถึงขั้นต้องไปลงบันทึกประจำวันที่สอนอดินแดง
กลับไปที่เล้าไก่ปรากฏว่านายสันติมือยิงเนี่ย
เอามีดดาบมาไล่ฟันแล้วมาต่อยพ่อกับปู่วัยเจ็ดสิบสี่ปีของเขาด้วย
สุดท้ายตำรวจต้องเข้ามาไกล่เกลี่ยอีกรอบนึงค่ะแล้วก็แยกย้ายกันไป
เมื่อวานนี้เก้าโมงเช้าเจ้าลีโอหมาวัยเก้าขวบของเขาไปฉี่หน้าบ้านของบ้านนายสันตินี่แหละ
นายสันติเอาปืนบีบีกันยิงหมาเขาจนขาเจ็บเลยทะเลาะกันอีกรอบหนึ่ง
แล้วคราวนี้นายสันติกลับเข้าไปเอาปืนจริงแล้วก็ยิงอย่างที่เห็นในกล้องวงจรปิดเลยค่ะ
เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจสอบปากคำไปแค่สามชั่วโมงเอง
แล้วก็ปล่อยตัวออกมาแล้วเขาเลยรู้สึกไม่ปลอดภัย
นี่เจ้าลีโอค่ะขาเจ็บเลยไปฉี่หน้าบ้านเขานั่น
พอมีปากเสียงกันปุ๊บ ดิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไปในบ้าน
หยิบปืนมาเลย ครับผมหยิบปืนมาเขาถือปืนมาผมก็เห็นแล้วแหละ
ความโมโหของผมผมก็บอกมึงโทษนะพี่มึงมึงมีมึงก็ยิงมาดิ
แต่ผมก็เข้าไปในบ้านเข้าไปในบ้านผมก็หยิบมีด ทำครัวมีดอะไรออกมาอย่างเงี้ย
คือว่าเราก็ต้องป้องกันตัวเราแต่ผมก็ไม่ได้ไป วิ่งไปหาเขาหรือว่าอะไร
ปุ๊บ เขาไม่พูดทำทำเพลงเลยพี่เขาก็ยิงมาเลยสามนัดตุ้มตุ้มตุ้มตุ้มตามในคลิปเลย
ไปฟังความจากฝั่งมือยิงหรือว่านายสันติบ้างเขาบอกโอ้โหหนังคนละม้วนเลยฟังเรื่องของผมหน่อยดีกว่า
เรื่องที่เกิดขึ้นเอาหกกันยายนที่บอกว่าตำรวจมาไกล่เกลี่ย
ที่บอกว่าผมไปทำร้ายพ่อกับปู่เขาใช่ไหม จริงแล้วผมไม่ได้ทำร้ายพ่อเขาเลยนะ ครับ
ฝั่งนายกาตินันนั่นแหละที่มาทำร้ายพ่อผม ผมถึงได้หยิบมีดมาไล่ฟันเจตนาคือปกป้องพ่อ
วันต่อมาเนี่ยกันตินันกับพวกยังเอามีดดาบมาตะโกนยั่วยุหน้าบ้านผมอยู่เลย
ส่วนเมื่อวานนี้เนี่ยก็กันตินันแล้วก็พ่อถือมีดดาบมาโวยวายที่เขาใช้ปืนบีบีกันยิงใส่หมาก่อน
แล้วผมไม่เห็นเขามีมีดถือมาผมก็เลยเข้าไปหยิบปืนมาป้องกันตัว
เห็นท่าไม่ดีผมก็ยิงไปสี่นัดแต่ผมยิงขึ้นฟ้านะยิงขู่ยิงออกขออภัยไม่ใช่ยิงขึ้นฟ้า
ผมยิงพื้นนะเป็นการยิงขู่ไม่ได้ตั้งใจจะเอาชีวิตระยะใกล้ขนาดนั้นอะถ้าผมจะเอาชีวิตจริงจริงอะ
ผมก็คงยิงโดนเข้าไปแล้วล่ะถามว่าพ่อผมเป็นตำรวจจริงไหมเป็นจริงแต่แล้วยังไง
ผมไม่ได้ใช้อิทธิพลอะไรของพ่อพ่อก็ส่วนพ่อผมก็ส่วนผม
เบื้องต้นยังไงตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหานายสันติตามพรบออาวุธปืนนะคะ
แล้วก็ดำเนินคดีฝ่ายนายกันตินันกับลูกชายด้วยข้อหาพกพาอาวุธมีดค่ะ
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการรวบรวมพยานบุคคลและกล้องวงจรปิดเพื่อดูว่ามันมีความผิดไหนที่เข้าข่ายอีกบ้าง
ก็จะมีการแจ้งเพิ่มเติมเรื่องนี้เขาบอกว่าไม่มีอิทธิพลอะไรเข้ามาแทรกแซงแน่นอน
ก็จะดำเนินการตามข้อกฎหมายทุกประการค่ะ